ก็ได้ไปเล่นที่อาเซอร์ไบจันกับพี่นุสลาค่ะ
ไปถึงอาทิตย์แรกหนูร้องไห้ทุกวันเลย

เราไม่ได้เก่งเหมือนพี่ๆเขาเรา
เราเข้ามาแล้วเรามาเล่นกับคนเก่ง

เรารู้ว่าจุดจุดไม่ดีของเราคืออะไร
แต่เราไม่สามารถ ข้ามผ่านตรงนั้นไปได้ค่ะ

เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
ตอนนี้สังกัดอยู่ทีมสุพรีมชลบุรีอีเทคค่ะ
ก็คือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ

ก็จะมีกีฬาวอลเลย์บอลที่ที่เด่นนะคะแล้ว
ตอนนั้นก็คือพี่ชายเราพี่ชายแท้ๆของเราเนี่ยค่ะ

แล้วก็ด้วยความที่เราอะไปรอพี่
รอพี่เลิกเล่นเลิกซ้อมกีฬาค่ะ
แล้วก็ ไปแบบฝึก under ball ฝึกเล่น
แบบว่าตามภาษาเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
จนปหนึ่งเราก็เหมือนได้เข้าเป็นนักกีฬา
ของโรงเรียนในวัยปฐมอะค่ะ
ก็คือเหมือนเราก็น่าจะมี basic ด้วย

เริ่มต้นจากตอนที่เราไปรอพี่นี่แหละค่ะ
ที่ทำให้เราอยากเล่นวอเล็กบอลจริงๆค่ะ
ตอนนั้นก็คือเหมือนเล่นตั้งแต่ปหนึ่งเลยค่ะ
ตำแหน่งก็คือเป็นตัวตบมาก่อนนะคะ
ก็คือเหมือนเราตีหัวเสาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ได้รางวัลมานักกีฬายอดเยี่ยม
เราเป็นนักกีฬาตบหัวเสายอดเยี่ยมค่ะ

ของทีมชาติเราก็จะมีเป็นแบบยางช่วย save อะไรเงี้ย
แต่ว่าจะเป็นต่างโรงเรียนก็จะเป็นแบบปูน
แล้วก็ซ้อมแบบปูนแล้วก็เข่าเราก็เป็นแผลอะไรเงี้ย
เพราะว่าเราล้มเราต้องแบบใช้เบสิกในการล้มรับบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็คือเรามีแข่งที่รายการวิทยุการบินนะคะ

ก็คือเหมือนแบบเปิดทางให้เราได้ได้ได้เข้าสู่กรุงเทพ
ก็คือเหมือนเป็นโควต้าของโรงเรียนบดินทร์เดชา

ก็ดึงเราเข้ามาเป็นนักกีฬาโควต้าของโรงเรียนบดินทร์นะคะ
ถึงได้เข้ามาอยู่มหนึ่งถึงมหกเลยค่ะ
ไม่มีโอกาสได้เล่น ยุวชนเยาวชนอะไรเลยค่ะ
เพราะว่าด้วยด้วยสรีระตอนมห้ามหกเราคือเราค่อนค่อนข้างอ้วน
แล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงว่าเราจะอยากติดทีมชาติแล้วอะค่ะ
ก็จะเป็นพวกได้แชมป์เยาวชน แล้วก็แชมป์เขตเขตการศึกษานะคะ
ที่ที่รู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวเองภูมิใจแล้วก็ได้แชมป์มา
เพราะว่าเมื่อก่อนคือจะมีทีมแบบทีมแข็งมาก
ทีมแบบเกือบทุกภาคทุกทุกภาคเลยค่ะ
คือเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ามัธยมจะเป็นยังไง

เกือบแปดทีมเลยที่สู้กันแบบว่าสนุกสนานมากค่ะ

เพราะว่าเข้าโควต้าของบดินทร์เป็นตัวตบค่ะ
ยังไม่ได้แบบว่ามาเป็นตัวรับเหมือนตอนนี้ค่ะ
จบจากบดินทร์ก็ก็คือไปเรียนที่มรังสิตก่อน สอง ปี

ก็เหมือนว่าเรียกเราเข้าไปทดสอบก่อนอย่างเงี้ยค่ะ

ให้แบบไปไปซ้อมดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้ว่าตัวเองได้เข้ามาซ้อมทีมชาติก็คือ

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าระบบมันเป็นยังไง
แล้วก็เราไม่เคยเข้ามาเล่นมาซ้อมกับพวกพี่เขา
เหมือนด้วยความกลัวของเราอย่างนี้ค่ะ
เราก็จะ เอ้ย ไม่อยากเข้าแล้ว
ก็ยังมีมาซ้อมบ้างไม่มาซ้อมบ้าง
ช่วงแรกๆนะคะที่ที่แบบเขาให้เข้าไปซ้อมทีมชาติอะ
ทัวร์นาเมนต์แรกที่ติดทีมชาติน่าจะเป็น
กินเสร็จขับแข่งที่โคราชค่ะ
แต่ว่ายังเป็นตัวสำรองอยู่
แต่ว่าคือเราก็ติดไปในนามทีมชาติแล้วค่ะ
ใช่คืออาจารย์ยาก็น่าจะเห็น basic เราในเรื่องการรับเสิร์ฟ
แล้วก็ด้วยปีนั้นพี่วันนาก็ไปเล่นลีกต่างประเทศหรือเปล่า
หนูไม่แน่ใจก็เลยแบบเรียกเราเข้าไปตรงนั้นนะคะ
เขามีการเปลี่ยนกติกาใหม่ก็คือมีได้สองคนค่ะ
เราก็เลยได้ได้อยู่ในตรงนั้นนะคะ
ปรับตัวยากค่ะ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ที่เราไม่เคยเล่นมาก่อน
มันต้องดีอะค่ะแต่คือด้วยสรีระของเราอย่างเงี้ยคือเราอ้วนอ้วน
เราเข้ามาแล้วเรามาเล่นกับคนเก่ง

เราจะทำให้พี่ยอมรับในตัวเราให้ได้
ว่าเราก็สามารถไปกับพี่ได้

คือหนูไม่เคยผ่านประสบการณ์ทีมชาติ
หรือว่าหรือว่าไปแข่งต่างประเทศอะไรมาเลย

แล้วก็แบบให้ให้ทุกคนยอมรับได้อะค่ะ
ว่าโอเคเราสามารถเล่นเป็นตำแหน่งลิเบโร่ได้ค่ะ

หรือว่าอาจจะเป็นคน น้ำหนักเยอะก็ได้

หนูถือว่าเป็นเกียรติของครอบครัว
หนูทำให้พ่อแม่หนูมีความสุขที่สุดแล้ว

แล้วก็ให้ชื่อเสียง

เรามีเงินจากวอลเลย์บอล

การอดทนที่เราฝึกซ้อมอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็วันนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ

ก็คือติดตั้งแต่ปี สองพัน

ที่ที่เราไม่มีโอกาสเสี่ยงในการบาดเจ็บ

เราแค่เคลื่อนที่เราไม่ได้กระโดดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดว่าก็ยังไม่แบบยังไม่เจ็บ
แล้วก็ส่วนคนที่แบบเหมือนหลุดไปบ้างอะไรบ้าง

นั่นก็คือแบบเหมือนตัวตีที่เขามีอาการบาดเจ็บ

ก็ได้ไปเล่นที่อาเซอร์ไบจันกับพี่นุสลาค่ะ

แต่ว่าด้วยความที่เรามีพี่นุชไปด้วยนะคะ
ไปถึงอาทิตย์แรกหนูร้องไห้ทุกวันเลย
แล้วก็โดนเจด่า ด่าให้เราคิดได้ว่าอยากให้เราโต
อยากให้เราแบบมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนรุ่นน้องขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
แล้วก็อยากให้น้องๆไปหาประสบการณ์ก่อน
หมายถึงว่ามีแมตช์แข่งแล้วก็แบบให้น้องๆมีประสบการณ์ไปเรื่อยๆ

ถ้าถึงตอนนั้นก็คิดว่าน่าจะสู้ได้ค่ะ

เพราะคิดว่าสภาพร่างกายน่าจะไหวอีกสามปีค่ะ
ก็เล่นลีกเล่นสโมสรในในไทยไปอะค่ะ

ขอบคุณอาจารย์ออสขอบคุณสมาคม

แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเจ็ดเซียนด้วยค่ะ
ที่ทำให้หนูเติบโตมามีวันนี้นะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีพวกพี่
แล้วก็ไม่มีพวกโค้ดดีๆ สตาฟดีๆ
แล้วก็พี่ดีๆที่ช่วยสอนหนูอันนี้ค่ะ

คือมันจะมีช่วงซ้อมหนักหนักมากๆค่ะ
คือทุกคนจะรู้ว่าทีมชาติคือจะมีเวลา
ส่วนตัวคือน้อยมากจะส่วนมากจะทุ่มเทให้กับการซ้อม
คือจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเครียด
รู้สึกว่าเราซ้อมไม่ดีแข่งแข่งมาไม่ดี
แล้วก็เรารู้ว่าจุดไม่ดีของเราคืออะไร
แต่เราไม่สามารถ ข้ามผ่านตรงนั้นไปได้ค่ะ

พอเครียดยิ่งเราเครียดยิ่งทำให้เราแบบ
ไม่ไม่สามารถทำได้เต็มที่แล้วก็แบบ
รู้สึกว่านอยนอยไปเลยค่ะเป็นเดือนเลยค่ะ
หนูหนูต้องขอบคุณตัวเองก่อนว่า
ตัวเองเหมือนแบบเป็นคนแบบคิดบวก
ไม่ค่อยแบบไปอ่านแล้วมาทำให้ตัวเองบั่นทอนลง
ยอมรับว่าตอนแรกๆที่เราเข้ามาโอเคอันนั้นคือ
คือเราก็เอ้ยทำไมว่าด่าเราขนาดนี้เลยเหรอ
เรายอมรับว่าเราอาจจะเล่นไม่ดีจริงๆ
เพราะเราก็รู้ตัวว่าเราก็ไม่เล่นดีจริง
แต่พอแบบบางแมตช์หรือว่า

บางทีมันจะมีคนชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเราอย่างนี้ค่ะ

บางบางคอมเมนต์อย่างเงี้ยมันก็แรงมันทำให้เราแบบเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ด้วยด้วยสำหรับสำหรับหนูแล้วก็คือแบบ

หนูคิดแค่ว่าคำด่าของโค้ชคำสอนของโค้ชอะ
คือน่าจะเป็นสิ่งที่เรามาปรับ
ปรับให้เราได้เก่งขึ้นมากกว่าคอมเมนต์ตรงนั้นนะคะ
แต่โอเคคอมเมนต์ตรงนั้นเราเห็นแล้วเราอาจจะว่าโอเค
บางจุดที่เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองดีไม่ดีตรงไหน

แต่ว่าเราเราไม่ได้เอามาแบบว่า

คือรู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีใจมาก

คืออยากให้น้องๆอดทนแล้วก็มีวินัย

ก้าวมาอยู่จุดตรงเดียวกับพี่ได้ค่ะ
คือชื่อเล่นนี่คือถ้ามาจากนครศรีก็คือชื่อเอื้อยนะคะ

เพื่อนเพื่อนในห้องค่ะเรียนเพื่อนในมัธยมอะค่ะ

มีลูกอาจารย์อาจารย์นิพนธ์ที่อยู่บดินทร์นะคะ
เขาเห็นเราตัวใหญ่เขาเรียกพี่ปาวาน
ก็เลยว่าเอออาจารย์หน่องก็เรียกพี่ปาวาน

เหมือนว่าเราไปข้างนอกเราก็เรียกปลาวาฬปลาวาฬ
จนทีนี้ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับเนี่ย
ก็เขาเหมือนแบบติดติดชื่อติดเรียกเรียกเราว่าปาวานนะคะ
ชอบทุกชื่อค่ะทุกทุกชื่ออยู่ในแบบว่าในใน

แต่ว่าถ้าตอนนี้ก็คือปลาวาฬค่ะ
ด้วยรูปร่างเราก็ไม่กล้านะคะเดี๋ยวด้วยเราโตขึ้นว่าเออสักครั้งหนึ่ง
ที่เราแบบไปเที่ยวทะเลแล้วอยากใส่แบบอย่างนี้บ้าง
มันเหมาะสมกับเรา

สมกับเรา มีเลยมีทั้งแบบว่ามาเม้นด้วย

อันนี้คือพูดไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลยนะ

แล้วก็เหมือนแบบไปสักแบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็ก